นี่มาดูเรื่องของกระสุนปริศนากันหน่อย
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับ
ขบวนแห่ขันหมากยิงปืนไปที่พื้นแต่กระสุนเนี่ยมันเฉียวนู่นเฉียวนี่
แล้วไปโดนเด็กสามคนได้รับบาดเจ็บ
อันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลักษณะคล้ายกันอีกแล้วนะคะ
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนั่งดูทีวีกันอยู่จู่ได้ยินเสียง
อะไรมันตกใส่พื้นเป็นของแข็ง
สรุปไปหยิบมาดูอ้าวนี่มันหัวกระสุนนี่นานะคะตำรวจก็เลยต้องเข้าตรวจสอบ
บ้านที่เกิดเหตุอยู่ในตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ภายในบ้านนะคะพบนายทวีศักดิ์เครือจันทร์อายุหกสิบสามปี
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันครบเลยในครอบครัว
มีสี่คนด้วยกันแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้กับเจ้าหน้าที่ฟั
ขณะที่นั่งดูทีวีอยู่กลางห้องโถงชั้นล่าง
สะดุ้งตกใจเลยได้ยินเสียงของแข็งตกลงมา
กระทบกับพื้นซึ่งเป็นกระเบื้อง
ใกล้กับจุดที่นายทวีศักดิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว
นั่งดูทีวีอยู่เมื่อไปดูแล้วก็ไปหยิบขึ้นมาดู
อ้าวนี่มันหัวกระสุนปืนแต่ไม่ทราบชนิดนะคะ

ทราบว่าหัวกระสุนที่ตกลงมานั้นน่าจะเป็นชนิดลูกโม่
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานจากจุดเกิดเหตุ

เพื่อติดตามหาตัวเจ้าของปืนมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ